คุณผู้ชมครับล้อล้อของรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
หลุดครับหลุดแล้วมันกระดอนกระดอนกระดอน
คุณผู้ชมคุณวรพรดูนะว่ามันไปหยุดที่ไหนฮะ
นี่ครับ มันกระดอนกระเด้งไปเรื่อยๆมันไปหยุดที่ไหนเดี๋ยวไปดูนะโอ้โห ค่ะ
เป็นล้อของรถพ่วงสิบแปดล้อครับคุณผู้ชมครับมันหลุดจากตัวรถแล้วกลิ้งหลุนหลุนหลุนหลุนหลุนไป
กระเด้งบ้างกระดอนบ้างไปหยุดอยู่บนหลังคาครับ

ไปอยู่บนหลังคาร้านค้าแถวนั้นฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ฮะ โอ้โห
มันไปจอดอยู่ตรงนี้เลย นะครับ คือตรงนี้คือถนนสายเสนาสุพรรณครับ ค่ะ
หมู่ห้าตะบนบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
กล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์นี้ไว้ได้ครับ
รถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อแล่นตามมานะตามถนนเสนาสุพรรณที่ผมบอกอะ
กระทั่งขับผ่านหน้าร้านขนมหวานบัวลอยที่อยู่ริมถนน
ล้อมันกลิ้งมาตามถนนก่อนจากนั้นมันลอยฮะลอยกระแทกนี่พี่เขามาชี้เลย
กระแทกโต๊ะม้าหินอ่อนหน้าร้านอ่อนแล้วก็กระเด้งกระดอนขึ้นไป
หยุดอยู่บนหลังคาได้รับความเสียหายสิครับ

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพบกับนางแสงเดือนคุยจาดอายุห้าสิบสามปี
เจ้าของร้านบัวลอยนั่นแหละนะฮะเป็นผู้เสียหายชี้ผู้สื่อข่าวดู

กระแทกจากไอ้ล้อรถพ่วงเนี่ยนะกระเด็นมาซะตกใส่ซะนี่ชี้ร่องรอยตรงนี้ก็เสียหาย
นอกจากนี้นะเนี่ยครับหน้าร้านยังพังอีกหลายจุดเลยเธอเดินชี้ให้ดูลองฟังเธอเล่าหน่อยฮะ ล้อมันกิ้งมาจากตรงโน้นแล้วก็ชนนี่ แล้วก็ขึ้นราวนี้แล้วก็ เด้งขึ้นบนหลังคา ตอนนี้ก็ตามรถอยู่แต่คง อ่า อ่า อ๋อ แล้วจะบอกเจ้าของล้อรถว่าไงบ้าง เขาบอกว่าช่วยมารับผิดชอบให้หน่อย อ่า นี่ฮะเจ้าของร้าน

ค่าซ่อมร้านเนี่ยประมาณหมื่นนึง

ตอนเดินชี้ไปที่ล้อเนี่ยฉันต้องเอารถเครน
เอารถเครนมายกไอ้ล้อรถที่อยู่บนหลังคาเนี่ยออกไป
นะเพราะว่าล้อมันหนัก
ไม่รู้จะเอาลงยังไงนี่ครับนี่ฮะ

มันไม่ใช่ว่าปีนบันไดขึ้นไปแล้วจะเอาลงมาได้

แล้วถ้ากระดอนไปโดนคนคนตายได้เลยนะครับ

กระเด็นขึ้นไปอยู่บนหลังคาคุณผู้ชม
เป็นอีกครั้งหนึ่งพี่ที่ขับรถบรรทุกต้องช่วยเช็คด้วยนะคะ